มีคดีที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้คดีลักษณะเดียวกันเลย
มีคนเคยแจ้งความว่า
มีคนที่ไปขโมยสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งของเขา

เนี่ยอาจจะเปรียบเทียบกับคดีที่เกิดขึ้นณขณะนี้ในปัจจุบันนี้ก็ได้
เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มมีข้อมูลออกมาเรื่อย
เช่นครูปรีชาเองก็ออกมาบอกว่า
ที่จะแบ่งเงินกันคนละครึ่งเนี่ยตัวเองไม่ได้เสนอนะ
ลุงจรูนเป็นคนเสนอซะด้วยซ้ำตอนเจรจากัน
บอกว่าเอายอมแบ่งคนละครึ่งขอไปปรึกษาภรรยาก่อน

แต่ว่าหมวดจรูนที่เคยบอกตั้งแต่แรกเนี่ยไม่ได้พูดอย่างนี้
บอกว่ามีตำรวจผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในจังหวัดนี่แหละ
เรียกผมไปที่บ้านใช่บอกว่าเอานะให้มันจบไป
คนละสิบห้าล้านไหมล่ะแบ่งกับเขาไป
มันเป็นประเด็นที่ทำให้คนสงสัยในตัวครูปรีชาไง
ครูปรีชาก็เลยออกมาบอกว่ารู้สึกตัวเองเนี่ยโชคไม่ดีทำลอตเตอรี่หล่น
หมวดจรูนก็ถือว่าโชคดีที่เก็บได้
ก็ตกลงกันว่าถ้าหมวดจรูนยอมรับว่าเก็บได้ก็แบ่งกันไปคนละครึ่งสิบห้าล้านก็เยอะแล้ว

เนี่ยตำรวจก็บอกว่าแล้วพยานหลักฐานที่สอบปากคำเนี่ยสี่สิบปากนะคุณภาคภูมิ
แล้วเขาก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเขาก็ให้ข้อมูลที่สอดคล้องกัน
ว่าลอตเตอรี่นี้น่าจะเป็นของครูปรีชา
อย่างเงี้ยค่ะ พยานของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตนะก็คล้ายๆลักษณะอย่างนี้อ่า

ส่วนวันนี้ทั้งครูปรีชาและหมวดจรูนเก็บตัวเงียบทั้งคู่

นัดท้าสาบานกันไว้ก็คือวันอาทิตย์สิบโมงเช้าที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรี
แต่ครูปรีชาบอกไว้แล้วว่าไม่ไปนะครับ
เดี๋ยวดูบรรยากาศที่เราตรวจสอบมาหน่อยนะครับวันนี้
ตลาดที่ทั้งครูปรีชาและหมวดจรูนบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่
แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งมาจากตลาดแห่งนี้นี่แหละนะครับ
วันนี้ก็ไม่มีพ่อค้าแม่ค้าขายสลากฮะเพราะว่า
สลากเพิ่งออกเมื่อวานสลากเขายังส่งมาไม่ถึงกันคุณเขียนมาสอน
เดี๋ยวนี้กองสลากเขาบอกเขาส่งช้าด้วย
เพื่อป้องกันการเอาไปขายเก่งกำไรเอาไปโกงราคานะฮะ
ก็ส่งให้แบบใกล้วันหน่อยช้าสักนิดนึงเวลาขายน้อย
จะได้ไม่ต้องไปเกรงกำไรมากจะได้รีบขายนะครับ
ขายตามราคานะครับแผงก็ไม่ได้มีการขายอะไรนะครับ
ผู้คนก็ยังมาซื้อสินค้าต่างตามปกตินะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปสอบถามบรรดาแม่ค้าหลายคน
ว่าในช่วงของงวดที่เป็นงวดเจ้าปัญหาเนี่ย
สลากินแบ่งรัฐบาลของครูปรีชากับร้อยตำรวจโทจรูล
มีใครเห็นร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล ก้มเก็บสลากไหม
ทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เห็น
แต่ได้ยินเขาพูดต่อกันมาว่ามีคนเห็นอะไรประมาณอย่างนี้
เราก็ถามต่อว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเชื่อว่าใครเป็นเจ้าของสลากตัวจริง
กับร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลตำรวจเกษียณ

แต่หลายคนก็บอกว่าคิดว่าเป็นของครูปรีชา
เพราะเชื่อว่าแม่ค้าสลากที่อยู่ที่ตลาดเดียวกันเนี่ย

เขาก็ว่าเป็นของของครัวค่ะเพราะว่า
ก็ได้ข่าวว่าเขาบอกว่ามีคนบอกว่าทำลอตเตอรี่ล่นอะไรอย่างนี้
แต่เราเองก็ไม่ได้ยินหรอกเรามาได้อีกทีก็ตอนที่ว่า
เขาออกสื่อแล้ว เขาออกสื่อแล้วว่าถึงได้รู้ว่าอ๋อเขามีเรื่องนี้กันอยู่
ขนาดเราขายของเราไม่รู้เพราะเราขายของอย่างเดียว
เราไม่ได้สนใจดู มั่นใจในแม่ค้าค่ะ

เพราะเพราะว่าเขาขายมานานแล้วเพราะเรามาเรามานี่ก็เราก็เจอเขาแล้วอะ

ก็เนี่ยค่ะคุณภาคภูมิพยานบุคคลสำคัญที่ตำรวจบอก ครับ
ก็คือแม่ค้าขายลอตเตอรี่ แล้วก็แม่ค้าทุกคน ใช่
ให้ข้อมูลที่สอดคล้องกันไปใน ทิศทางเดียวกันอย่างนี้ค่ะ อืม
ทีนี้ก็เลยเกิดคำถามว่าในตลาดเรสซิตี้เนี่ย
แม่ค้าขายลอตเตอรี่มีเยอะไหมขาจรมีหรือเปล่า
ถ้าเป็นขาจรไม่ได้อยู่ประจำเขาจะให้ข้อมูลที่ได้ถูกต้อง
แม่นยำรู้จักครูปีชาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
คนที่เก็บค่าเช่าแผงจัดระเบียบแผงค้า
ในตลาดเรสซิตี้ยืนยันแบบนี้นะคะว่า
แม่ค้าสลากเนี่ยมีแต่ขาประจำทั้งนั้นเลย
ก็เช่ากันมาเนี่ยสิบร้านถึงสิบเอ็ดร้านทุกคนตรวจสอบได้
เป็นคนกาญจนบุรีไม่มีแม่ค้าหาบเร่แผงลอย
หรือว่าขาจรเข้ามาขายในตลาดนี้ค่ะ
ก็เก็บแต่นั่งที่ประจำไม่ใช่จร แล้วแม่ค้าที่เป็นแม่ค้าขายจรหาบหาบเล่แผงลอยอย่างนี้มีมีไหม ไม่มีไม่มี ไม่มีก็มีก็ไม่ขายเพราะว่ามันเป็นเกะกะทางเท้าคนซื้อของอะใช่ไหมถ้ามีลอตเตอรี่ไปไปขวางทาง เออก็จะเกะกะสะดุดทางลูกค้าก็สะดุด

แล้วก็มาตรการว่าไม่ไม่ขายเล่ไม่ขาย เดินรอบตลาดนัด
หรือแผงจรไม่ให้เข้าไปถ้าเข้าต้องมาแจ้งก่อน

แม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่มาที่เนี่ยจะเป็นคนกาญจนบุรีทั้งหมด
โดยมากที่นั่งกันเป็นคนพื้นที่ทั้งหมด ที่นั่ง
แล้วก็แม่ค้าขายลอตเตอรี่ก็ยังบอกเราด้วยนะคะ
ว่าไปให้ปากคำกับตำรวจเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็คาดว่าคนที่บอกว่าเห็นหมวดจรูนก้มเก็บสลากได้
ก็เป็นคนในตลาดแหละค่ะ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปที่รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะคะ
พลตำรวจรีกฤษณะทรัพเดชในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนในคดีนี้
คือมีคำถามว่ามันมีขบวนการในการแอบอ้างเป็นเจ้าของลอตเตอรี่หรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีทีมหมวดจรูนกับมีทีมครูปรีชาเขาก็สงสัยว่ามันมีขบวนการอะไรหรือเปล่า
ก็ตอบว่าไม่มีขบวนการแอบอ้างเป็นเจ้าของลอตเตอรี่แน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมจากทั้งสองฝ่ายนะคะ
ตอนนี้ตำรวจยังรอพยานสามคนที่หมวดจรูนเคยให้ปากคำเอาไว้
เมื่อ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาว่ามีพยาน สาม คน
แต่จนถึงตอนนี้หมวดจรูนยังไม่นำตัวพยานทั้งสามคนมาให้ปากคำ
พนักงานสอบสวนติดต่อไปก็ตามไม่ได้
เนี่ยค่ะเพราะหมวดจรูนบอกแค่ว่ามีสามคนมีพยานสามคน
แต่ไม่บอกชื่อไม่บอกนามสกุลไม่บอกถึงความสำคัญของพยานทั้งสามคนนี้
ว่าจะมาให้ข้อมูลในเรื่องไหนอย่างไร

ส่วนการออกหมายเรียกหมวดจรูนตำรวจออกหมายเรียกไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ
วดจรูนขอเลื่อนออกไปก่อน
พนักงานสอบสวนบอกว่าจะรอพยานสามคนนี้ค่ะ
พยานสามคนที่หมวดจรูนบอกว่าเป็นพยานของหมวดนะคะ
หรือถ้ามีหลักฐานอื่นก็สามารถนำมามอบให้ได้
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดตอนนี้
ในโลกโซเชียลสำนักข่าวต่างก็ไปถึงตลาดไปถาม
หาพยายามจะถามว่ามันมีหรือเปล่ามันมีไหมอยู่ที่ใคร
สื่อบางสำนักบอกว่าแม่ค้าบอกมีอยู่ที่คนโน้นอยู่ที่คนนี้คือโยนกันไปหลายคน
ไม่รู้ตอนนี้ว่ามันมีหรือมันไม่มีแล้วมันอยู่กับใครนะคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่เจอตำรวจบอกว่าก็ยังไม่เจอ

ส่วนที่ฝั่งของหมวดจรูนจะขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวนชุดใหม่
หรือร้องให้หน่วยงานอื่นเข้ามาสอบสวนก็สามารถร้องขอได้ตามขั้นตอนค่ะ ครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยแม่ท่านผู้ชมท่านไหนถ้ามีประสบการณ์เกี่ยวกับคดี
เรื่องของการถูกแจ้งความกันว่ารักทรัพย์เนี่ยนะ
ลองบอกเล่ากับเราหน่อยก็ได้นะครับทางไลน์ที่หน้าจอนะฮะ
ท่านที่เป็นทนายความถ้าดูอยู่ก็บอกก็ได้นะฮะเพิ่มเติมเพราะว่ามันมีคดีเปรียบเทียบครับ
คือณขณะนี้ตำรวจที่กาญจนบุรีซึ่งคดีนี้เนี่ยมันไปถึง ภูธรภาคเจ็ด นะฮะซึ่งดูแลพื้นที่กาญจนบุรีอยู่เนี่ยนะครับ ค่ะ
บอกว่าก็คงต้องสรุปสำนวนส่งฟ้องแล้วก็แถลงไปแล้วนะครับ
ก็สรุปสำนวนส่งฟ้องไปตามหลักฐานที่มีอยู่นั่นแหละส่งไปยังอายการ
หลักฐานก็คือพยานผู้เห็นเหตุการณ์
เพราะว่าคลิปที่ครูปรีชาบอกว่ามีเขาก็ยังไม่ได้ให้ตำรวจ
พยานอื่นในฝ่ายของหมวดจรูนเขาก็ยังไม่มาพบตำรวจ
ก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลนะครับแต่ทีนี้ในชั้นศาลเนี่ย
ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้นะครับเมื่อปี๒๕๖๒
มันเคยมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันเด๊ะเลยคุณเข็มมาสอน
เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะฮะภาพนี้เก่าหน่อยนะ
เราต้องไปหาจากแฟ้มภาพของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาเลยนะครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ มีแม่ค้าขายสลากคนหนึ่งนะครับ
ที่ชื่อว่านางรสริน ศักดิ์นราโรธ ได้เป็นโจทยื่นฟ้อง
จำเลยสองคนก็คือนายสิทธิ์กิจพฤกษ์ กับนางสาวดารุณีกิจพฤกษ์นะฮะ
เป็นพ่อกับลูกกันตอนนั้นในสิทธิ์เนี่ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดเวลาณขณะนั้นเมื่อปีสองห้าสี่แปดนะ
นางสาวดรุณีอายุสี่สิบห้า นางสาวนางรสลินเนี่ยบอกว่า
ในสิทธิ์เนี่ยไปเปิดตู้สลากของเขา แล้วหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลของเขาเอาไป อืม
ทั้งหมดสี่ใบด้วยกันนะฮะแล้วไอ้สี่ใบที่เอาไปเนี่ยมันมีใบหนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็คือหมายเลขห้าแปดเก้าสองศูนย์เจ็ดนะครับอีกสองใบถูกรางวัลข้างเคียง
รวมแล้วได้เงินหกล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ ก็ไปฟ้องศาลนะฮะไปฟ้องศาลนะครับ
เหตุการณ์ที่ฟ้องกันไว้เนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กันยา สองห้าสี่แปด แต่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ห้า พฤษภาคม
แล้วงวดที่ถูกรางวัลก็คืองวดสิบหกพฤษภาคมสองห้าสี่เจ็ด คดีนี้ปรากฏว่าศาลชั้นต้นยกฟ้องนะฮะ
สารชั้นต้นยกฟ้อง โจทย์ก็คือแม่ค้าสลาก
ก็เลยสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์สารชั้นอุทธรณ์ก็ยกฟ้อง
โดยสารชั้นอุทธรณ์บอกว่าพิเคราะห์พยานหลักฐานจากการสอบปากคำพยานทั้งหมดแล้วก็มีกันแต่พยานนะ
โดยเฉพาะฝั่งของผู้ฟ้องเนี่ยก็เป็นแค่สายตาของตัวเอง
สารอุทธรณ์บอกว่าจากการสอบปากคำพยานทั้งหมดนั้นไม่มีน้ำหนักเพียงพอและเป็นพยานบอกเล่า
โดยเฉพาะการที่โจทย์ระบุว่า พบเห็นกระดาษในกระเป๋าเสื้อของจำเลยที่จำเลยไปเปิดตู้ขายสลากของเขา
ซึ่งสารพิจารณาแล้ว มันไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งที่ถูกรางวัลแล้วหายไป
ตามคำอ้างของฝ่ายโจทย์หรือเปล่า จึงถือว่าไม่มีน้ำหนักเพียงพอ
มันคล้ายกับเนี่ยสามสิบล้านนี้เลยค่ะเพราะว่าพยานก็คือพยานบุคคล

แล้วก็สิ่งที่พยานเห็นก็คือเห็นจากสายตาว่าก้มเก็บลอตเตอรี่แล้วก็การก้มเก็บการมองเห็นเนี่ยมันจะบอกได้ไหมว่าเป็นลอตเตอรี่ใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า อืม นั่นไง นี่แหละฮะก็เลยไม่รู้ว่าจะไปเทียบเคียงกันได้หรือเปล่าคดีนี้ ฟ้องกันเมื่อปีสองห้าสี่แปดศาลอุทธรณ์พิพาก ค่ะ
ษายกฟ้องเมื่อ แปด กันยายน สองห้าห้าสี่ ใช้เวลา หก ปีแล้วฝ่ายผู้ฟ้องเขาก็ไม่ดีกาต่อค่ะ
ก็จบแค่อุทธรณ์ก็ยกประโยชน์ให้กับจำเลยดังนั้นเงินที่อายัดไว้ก็ปล่อยออกมา
ก็ได้เงินคืนไปหกล้านหนึ่งแสนบาทถ้าคดีนี้นะไม่รู้ว่ามันจะเทียบเคียงได้หรือเปล่า
จากว่าครูปรีชาจะบอกว่ามีหลักฐานเป็นภาพเป็นกล้องวงจรปิดแต่ว่ามันจะเห็นสลากชัดไหมมันใช่ใบนั้นไหม
ใช่เพราะว่าตามข้อมูลที่ตำรวจให้บอกว่าคนที่เป็นพยานที่มองเห็นว่าหมวดจรูนก้มเก็บสลากเนี่ย
น่าจะห่างกันสักประมาณยี่สิบเมตร ก็มีทีมข่าวมีหลายคนพยายามที่จะไปสังเกตดูว่าระยะห่างยี่สิบเมตรเนี่ย ครับ
เห็นคนก้มเก็บเนี่ยมันมองเห็นตัวเลขในสลากไหมอะแล้วแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าเป็นสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านเนี่ย
ใช่เพราะอย่างคดีนั้นเขาก็บอกว่าเห็นแค่เป็นกระดาษไงใช่ไหม